ส่วนศึกภายในตระกูลธรรมวัฒนารอบใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อลูกชายของในห้างทองธรรมวัฒนะไปยื่นฟ้องสองอาสาว
หลังที่ไม่ยอมโอนหุ้นตลาดยิ่งเจริญมูลค่าเกือบพันล้านบาทคืนให้
วันนี้ศาลก็นัดพร้อมคู่ความตรวจพยานหลักฐานนะครับ
แต่ว่านางสาวนรมนผู้เป็นอาก็ได้ขอเลื่อนออกไปครับ
นายแทนทองธรรมวัฒนาบุตรชายของนายห้างทองธรรมวัฒนาอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็เป็นทายาทตลาดยิ่งเจริญนะครับ
เดินทางออกจากสารแพ่งถนนรัชดาพิเศษด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย
หลังจากสารมีคำสั่งให้เลื่อนการตรวจพยานหลักฐานในคดีที่นายแทนทองเป็นโจทยื่นฟ้อง
นางสาวนรมนธรรมวัฒนะและนางสาวคนึงนิดธรรมวัฒนะซึ่งเป็นอาแท้
ในข้อหาผิดสัญญาตัวแทนเรียกคืนหุ้นของตลาดยิ่งเจริญ
จำนวน หนึ่ง ล้านหุ้นมูลค่าเกือบพันล้านบาทออกไป
แทนทองเปิดเผยว่าในกระบวนการศาลวันนี้ไม่ได้มีการตรวจพยานหลักฐาน
จากว่านางสาวนรมนไม่ได้เดินทางมามีเพียงตัวแทนและก็ทนายความ
ยื่นคำร้องและหนังสือขอยืดระยะเวลาคำให้การเป็นลายลักษณ์และขอเลื่อนการนั้นออกไป
ซึ่งสารพิจารณาแล้วเห็นควรให้เลื่อนไปเป็นวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้
สำหรับเหตุการณ์ที่นางสาวนรมนไม่ยอมโอนหุ้นคืนให้กับนายแทนทองก็เป็นเหตุการณ์
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่นายแทนทองได้มอบอำนาจให้กับนางสาวนฤมลและนางสาวคนึงนิดเป็นตัวแทน
ในการซื้อหุ้นคืนจากนายปริญญาธรรมวัฒนะ
เมื่อซื้อคืนมาแล้วนายแทนทองพยายามทวงถามนางสาวนรมนและนางสาวคนึงนิด
เพื่อขอคืนหุ้นที่ทั้งคู่นั้นถือครองแทน
แต่ทั้งคู่ก็ยังเพิกเฉยจนถึงทุกวันนี้
มีเพียงนางสาวคนึงนิดที่พยายามส่งสัญญาณว่าจะคืนให้นะครับ
แต่ก็ติดที่นางสาวนรมนที่ไม่ยินยอม
พร้อมกับสั่งปลดนายแทนทอง
ออกจากกรรมการบริษัทในเครือธรรมวัฒนะ
โดยอ้างว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการบริหารงาน